ร้องได้ให้ล้าน

แฟนหน้าเพลง

ที่ มีคน

สุดยอดเลยนะ

เพราะว่าหนูก็เด็กบ้านนอก

หกหมื่นบาทน้อง
ไอ ร้องได้หรือว่าร้อง
ผิดครับ เพลงที่

ไอ ร้อง

เป็นเพลง

ได้ครับ ไปได้ไปได้ลงไปได้

ฝ่าฟันไปถึงสองแผ่นป้ายตัวช่วยด้วยกันนะคะ

จนเปิดเจอเพลงเก่งแล้วก็ร้องได้สำเร็จแบบนี้

บาทครับ

บาทนะครับน้องไอบอกเลยเป็นเงินก้อนที่มากที่สุดในชีวิตแล้วที่ทำได้นะครับ
จากเพลงของราชินีลูกทุ่งนะครับ
คนเดียวของเมืองไทยเลยนะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นักร้องบ้านนอก
นะครับ โล่งใจมากตอนแรกกลัวเหลือเกินเพราะว่าเปิดแผ่นแรกเนี่ยไม่เจอนะ
พอเปิดแผ่นที่สองถึงเจอ
ไอพี่ถามหน่อยหกหมื่นเนี่ยมันยากแน่อยู่แล้วกับชีวิตประจำวันของเราที่เราจะได้เงินมาหกหมื่น

ดีใจมากๆค่ะ หนูพูดอะไรไม่ถูกหนู ดีใจค่ะหนูไม่เคยหาเงินเยอะๆขนาดนี้ให้ที่บ้านได้ค่ะ

นี่คือเรื่องจริงนอกจากไอดีใจแล้วคุณแม่เองก็คงดีใจไม่แพ้กัน
นะคุณแม่หกหมื่นนะจ๊ะดีใจไหมคุณแม่
ใจมากมากเลยค่ะไม่เคยมีเงินแบบนี้ อย่างมากก็เป็นพัน
ณตอนนี้แม่กับพี่โก้ สามารถไปหาหมอและผ่าแล้วแล้วเหลือจะหายจากอาการป่วย
ดีใจค่ะจะได้ไม่ทรมาน จะได้อยู่กับลูกนาน

มันลิบหลีมันไม่มีทางเป็นไปได้ด้วยซ้ำแต่วันนี้มันเป็นไปได้แล้วพี่โก้
ก็ดีใจครับน้องทำได้ครับ แล้วเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ
เขาทำเพื่อทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ชื่นใจมาก
การเสียสละมันยิ่งใหญ่เสมอ ไอเสียสละมากมากเลยจากเรื่องที่เรา
ได้รับฟังและรับรู้กันมานะคุณผู้ชม ครับ เพลงหน้าค่ะ
จะเป็นเพลงเป้าหมาย ที่ไอเองก็ไม่ ไม่นึกไม่ฝันด้วยซ้ำว่าจะถึงเพลงนี้
คุณผู้ชมแต่ว่าเป๊กจะให้คุณผู้ชมค้างเติ่งไว้อย่างนี้เลยฮะ
ทำลายฟิลเลยฮะต้องกลับประธานอภัยด้วยเพื่อให้กลับมาเจอกันครั้งหน้า
แล้วมาติดตามลุ้นกับครอบครัวนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมหลายหลายท่านนะ
อยากขอบคุณมากเลยที่ดูรายการของเราบางคนโอนเงินมาช่วยบางครอบครัวด้วยซ้ำ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าการโอนเงินก็ได้บุญแล้ว แต่ว่าการแค่ดูรายการของเรา
คุณผู้ชมก็ได้บุญแล้วเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณนะคะทุกสายตา ครับ
ทุกค่าไฟที่คุณผู้ชมดูรายการของเราเลย ครั้งหน้ากลับมาเชียร์กันต่อกับครอบครัวนี้ค่ะ
กลับมาเชียร์กันต่อกับผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ที่เสียสละมากมายเหลือเกินเพื่อครอบครัวของเธอ
ว่าเธอจะทำถึงฝั่งฝันไหมแปดหมื่นบาทกับหนึ่งตัวช่วยที่เหลืออีกตัวช่วยเดียวค่ะคุณป่า
แล้วก็เป็นผลดีของน้องไอด้วยนะครับมีเวลาได้ไปพักได้ไปตั้งตัวสำหรับเพลงเป้าหมายนะครับ
ตัวช่วยยังเหลือข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย
คุณผู้ชมเรามีนัดกันที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
และจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

หนูดีใจมากเลยค่ะเพราะต่อจากนี้ไม่ใช่แค่หนูที่จะสุขภาพดีแล้วค่ะ
ยังมีแม่และพี่ชายที่จะสุขภาพดีค่ะ
เพลงหน้าเป็นเพลงเป้าหมายของหนูแล้วนะคะ
ช่วยให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
ขยี้ตาตลอดเลยมันเป็นปัญหาอะไร

มันต้องใช้เงินตัดแว่นนะคะ

บอกตรงว่าหนูคิดอย่างเดียวก็คืออยากหาเงินมาให้ที่บ้านค่ะ

แม่เครียดมากเลยค่ะเวลาเขาเดินมาทวงค่ะ
บางทีก็มาตะโกนหน้าบ้านเลยค่ะ
มีไหม วันเนี้ยนานแล้วนะ

แม่ก็ ร้องไห้
อายเขาไม่มีตังค์ใช้หนี้
นานเท่าไรที่ฉันต้องคอ
ทำดีกับความเฉยชา
นานเท่าไรที่ความห่วงหา